วันนี้นะคะต้องบอกว่าวงการบันเทิงรับข่าวเศร้าอีกแล้วล่ะค่ะ
เพราะว่าล่าสุดนะคะภูมิกับชื่อดังค่ะอาวิโรธทองชิวค่ะ
ซึ่งเป็นคุณพ่อของน้องน้ำตาลเดอะสตาร์

เพราะว่าเราได้รับรายงานข่าวนะคะว่าภูมิกับชื่อดังวัย ห้าสิบเก้า ปี
คุณอาวิโรธทองชิวตามภาพเนี่ยค่ะที่ใส่หมวกนะผมยาวเนี่ยค่ะ
คือเสียชีวิตมาประมาณสามวันแล้วนะคะ
ก่อนที่ญาติจะไปถึงที่บ้านเนี่ยค่ะแล้วก็พบร่างไร้วิญญาณที่บ้านพักค่ะ
โดยน้องน้ำพึ่งนะคะลูกสาวคนโตค่ะได้โพสต์ภาพนี้เลยคุณผู้ชม

แล้วก็ภาพคู่กับคุณพ่อสมัยที่เธอยังเป็นเด็กภาพนี้ค่ะ
เป็นการแสดงความอาลัยต่อการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่อีกครั้ง
ในวงการทองในวงการบันเทิงนะคะแล้วก็ครอบครัวทองชิวด้วยค่ะ
มีผลงานกำกับภาพยนตร์ไทยอยู่หลายเรื่องเลยนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นแอบคนข้างบ้าน
หอนขี้เลื้อนในคืนเดือนเซี่ยวค่ะ
เด็กเดนเทวดาท่าจะเท่งเรื่องนี้ดังมากนะ
ก่อนที่พักหลังนะคะจะค่อยเฟสตัวออกจากวงการภาพยนตร์ไปค่ะ
นักร้องนักแสดงสาวชื่อดังที่จากไปนะคะด้วยโรควรรณโรคหลังโพรงจมูกนะคะ
เมื่อสามปีที่แล้วตอนนั้นก็เป็นข่าวใหญ่ แล้วเราก็รายงานข่าวมาตลอดค่ะ ใช่
เมืองต้นนะคะคุณผู้ชมครอบครัวจะประกอบพิธีทางศาสนาค่ะ
โดยมีพิธีสวดพระอภิษฐรรมศพเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ
วันนี้เป็นวันแรกแล้วก็มีพิธีชาปนกิจศพในเวลาสองทุ่ม
ในวันพฤหัสบดีที่ สิบเอ็ด สิงหาคมที่วัดป้อมจังหวัดสมุทรสาครนะคะ
ก็วงการบันเทิงหลายคนก็เข้าไปคอมเมนต์นะคะไว้อะไรกันมากมาย
ได้เนอะคนดีมีฝีมือนะจากไปเร็ว